ราชบุรีค่ะจะพาไปดูพระโบราณรูปร่างแปลกแล้วก็หายากด้วย
เป็นพระเก่าแก่นะแต่พระเก่าแก่ที่ว่าแปลกเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงไปดูค่ะ
มาดูกันคุณผู้ชมที่บ้านของคุณสมชายปรีชาชาญนะคะ
อยู่ที่ตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คุณดูลักษณะของพระโบราณรูปร่างแปลกมากแล้วหายากด้วย
ชายคนนี้เขาเก็บรักษาแล้วก็ครอบครองเอาไว้
ดูดิ ดูใกล้ๆนี่เออ ดูไกลๆนึกว่าหินแต่เข้าไปดูใกล้ๆมันมีรายละเอียด เหมือนหินไหม
มีรายละเอียดเหมือนหินแกะสลักอย่างนี้ค่ะ คุณสมชายก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยมีพระโบราณรูปร่างแปลกแบบเนี้ย เออ
เก็บเอาไว้สองรุ่นด้วยกันแต่ละรุ่นมีอายุไม่ต่ำกว่าประมาณสักเจ็ดสิบปีนะ
รุ่นแรกที่มีเนี่ยค่ะเป็นรุ่นสมเด็จพระสมเด็จเรือสัมปั้นสร้างขึ้นจากปูนสภาพเก่าเนี่ยนะ
แล้วก็เขาบอกอย่างนี้ว่าภายในลำเรือเนี่ยมีพระพิมพ์เหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรีอีกจำนวนสี่องค์
มีพระพิมพ์สมเด็จอีกหกองค์ที่ด้านข้างเรือซ้ายขวาและบนหลังคาอีกด้านละสององค์
คือลักษณะแบบว่าโหแบบ แปลกดีเหมือนกันจริงส่วนพระรุ่นที่สองเนี่ยเป็นพระพิมพ์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือเนี่ย
เนี่ยค่ะด้านหน้าปั้นเป็นรูปสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั่งขัดสมาธิใช่ไหมนั่งขัดสมาธิอยู่นะส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นพระพิมพ์สมเด็จจำนวนห้าองค์ติดล้อมรอบไว้เลยมา
รวมถึงมีพระพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตจำนวนสององค์ด้วย คือรอบๆเนี่ยจะเป็นแบบมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ครับ
ส่วนอันแรกเป็นเหมือนรูปเรือที่บอกไปเนี่ยเป็นพระเรือเป็นสมเด็จเป็นพระสมเด็จเรือสัมปั้นแล้วก็จะมีแต่ละมุมก็จะมีพระที่แตกต่างกันออกไปอธิบายแบบนี้ละกัน
ซึ่งพระทั้งสองรุ่นถูกผลิตมาในจำนวนที่น้อยมากและพบเห็นได้ยากมากแล้วในยุคสมัยปัจจุบันแบบนี้
พระโบราณรูปร่างแปลกทั้งสองรุ่นเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากคุณปู่ ซึ่งตั้ วเขาอะไม่ขายอยู่แล้วเขา จะเก็บเอาไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล คือของบางสิ่งบางอย่างมันมีมูลค่าทางใจ โอ อา ๆเออค่ะ
ใครที่อยากจะศึกษาพระสมเด็จอย่างนี้เขาบอกว่ายินดีให้เข้ามาชมได้แต่ส่วนตัวเขาไม่ได้ขายไม่ได้ปล่อยเช่าบูชาไงเนี่ยอันนี้แปลกมากเป็นพระสมเด็จเรือสัมปั่นแล้วก็ในรำเรือก็จะมีพระพิมพ์เหมือนแล้วก็มีสมเด็จพระพุทธจาโตมีพระสมเด็จด้านซ้ายด้านขวาบนหลังคาอย่างนี้คือมีทุกมุมของลำเรือ